บวยโหลดแล้วคุณล่ะครับโหลดหรือยัง
โหลดแล้ว โหลดแล้ว โหลดเลย โหลดเลย
ความสนุกสนานรอคุณอยู่โหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีก รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่ว

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตลูกทุ่ง

แขกรับเชิญของเราวันนี้ที่เราจะมาตามติดกันครับ

นักร้องลูกทุ่งหมอลำซิ่ง
สวย น่ารัก
หลายๆครั้งพอผมดูศึกษาข้อมูลของแขกรับเชิญของเรา
ผมว่าอดคิดแทนไม่ได้ครับว่า
จริงๆแล้วเธอคนนี้น่าจะทำอะไรได้มากกว่าหมอลำซิ่ง
ด้วยรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตา

คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับ ผมชอบคิดแทนคนอื่นประจำเลย
ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะด้วยรูปลักษณ์แบบนี้ทำไมเหรอ
ทำไมเธอถึงเลือกเป็นหมอลำซิ่ง
ผมว่าหนึ่งชั่วโมงนี้ผมได้คำตอบรวมทั้ง

และตอนนี้น้องกิ๊กรุงนภา อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
กิ๊กรุ่งนภาแสงสินสาวหมอลำซิ่งสุดสวย
เสียงดีจากอุบลราชธานี
ที่นอกจากหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักปนเซ็กซี่แล้ว
น้ำเสียงลูกคอเจ็ดชั้นของเธอ ก็ไม่เป็นสองรองใคร
จนเธอกลายมาเป็นขวัญใจคนฟังเพลงลูกทุ่งหมอลำได้ไม่ยาก
เลยมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเคียง ได้ยินเสียง
หัวใจมันสั่น แค่เพียงคิดถึงครั้งหนึ่งเคยหักกันที่มันผ่านมาแล้วหลายปี ที่
งกับเธอหมองนี้ ความทรงจำครั้งหนึ่งที่เคยรู้สึกดี แม่นมื้อนี้มันสิบ่คือเก่า ¿Qué
กรุงนภาโด่งดังมาจากการร้องเพลงหมอลำ

ด้วยลีลาร้องเพลงช้าที่กินใจ

บวกกับเครื่องแต่งกายสวยเซ็กซี่
และที่สำคัญเพลงอื่นไพเราะของเธอ
ก็เรียกกระแสยอดวิวได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
เหงามาเอิ่นเจ็บมาเรียนเชิญ
นำเอิ้นถึงทีเหงามาเอิ้น
เจ็บมาเรียนเชิญนำเอิญถึงที่
ใจที่มีกะมุนสู่ห้องทางน้องซ้ำตาย
โพดเอาให้ไอ้บ่สงสาร สั่งประหาร
หัวใจซ้ำๆเที่ยวจมความช้ำ
ความทรงจำที่เคยมีอายตามหลอนเรื่อยมาสำก
ใจนี้ความเจ็บเทื่อนี้แปรลมแปรตาย
บนเวทีเรียกได้ว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่สวยครบเครื่องคนหนึ่ง
แต่หลังเวที เธอจะคือใคร

คุณผู้ชมครับ

โอ้ยเห็นอะไรก็อารมณ์ดีอะนี่แหละ

สวัสดีครับ

อะดูดิ เลิ ไหนคะ

ดูสิว่าเธอเป็นอย่างไรชีวิตเป็นอย่างไร
รู้ทั้งหมดเลยภายในหนึ่งชั่วโมง ได้

ว้าว นี่นี่นี่นี่นี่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

ตรงนั้นเลยค่ะ คลิกเป็น

ไม่ทำอย่างอื่นเพราะว่าถ้าไม่เป็นหมอลำซิ่งไม่รู้จะเป็นอะ
ค่ะ เป็นอย่าง ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วค่ะ อ๋อ จริงป่ะ

เป็นหมอลำซิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ตั้งแต่ถ้าเต็มตัวจริงๆก็ตั้งแต่สิบเก้าปีอะค่ะ ทำไมอะ
ก็แต่ก่อนก็ประกวดร้องเพลง

อายุสิบขวบก็เริ่มประกวด ร้องเพลงละ อืม

ก็ร้องไห้ก็ก็ก็เอาใหม่สู้ใหม่ทำใหม่
กี้ก็คือแบบเอาหมอลำ ใช่ค่ะก็ก็ก็เรา ถนัดอย่างนี้อะ ประกวดโดยใช้เพลงหมอลำร้อง เออ ถนัดหมอลำทำไม

คือเวลาว่าเราถูกเลี้ยงแบบไหนเราก็จะได้รับสิ่งสิ่งนั้นไป โดย อัตโนมัติ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ประทานโทษเสียงเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้ก็
แต่ ก่อนก็ไม่ แต่ก่อนก็ไม่แหบขนาดนี้หรอกค่ะ แหบพร่าเสน่ห์มาก
แต่ว่าคือการการเป็นงานของเราคือ งานเรามันเวลามัน นาน อ่า อืม
แล้วการที่เราใช้เสียงแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆคุณภาพเสียงเรามันก็จะค่อยๆแหบแหบแหบแล้วทีนี้แต่ว่ามันก็

แต่หนูก็ว่าหนูก็ปกตินะหนูก็ เสียงอย่างน เออ
จริงเหรอทำจริง

เราจะไม่ค่อยรู้ตัวนะมันจนมันนึงเราเราเปลี่ยนไปคิดว่าพี่เสียงแหบไหม

ผู้หญิงเสียงแหบเนี่ยมันก็มันก็แปลกเนาะใช่ไหม

เป็นผู้หญิงค่ะ

ก็มันการงานของเรามันมันมันพาเราไปเองอะ อืม
คือมันหลายชั่วโมงอะตั้งแต่เล่นตั้งแต่สามทุ่มอะ
ยันตีสามอะค่ะ

บางครั้งถ้าสนุกก็ตีสี่
สามทุ่มยันตีสี่โอ้

จนถึง สามทุ่มสี่ทุ่มห้า

ก็คือคนหนึ่งรำหาหนึ่งเพลงสอง

ฟาดสักครั้งละสี่สิบห้านาทีครั้งละชั่วโมงอย่างเงี้ย
ถ้าคนเขาขอเพลงเราต่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องร้องต่อนะ
แล้วก็ถ้าเงินมาเพลงก็ไปอะ

แสดงว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้ว่าหมอลำจริง
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็อันนี้หมอลำคือมีหลายประเภท

ดังมากในอีสานนี่ดังมาตามเพราะอีสานเลยนะ
ทีแรกพี่ก็บอกอุ้ยทำไมอะนักร้องลูกทุ่งดังในอีสานทำไมต้องมาสัมภาษณ์

นี่บอกอย่างนี้นะ พี่บอกแล้วว่าชีวิตของกิ๊กเนี่ยน่าสนใจที่สุดเลย

นี่คือเป็นบ้านอยู่บ้านปกติอาศัยอยู่ที่
คือบ้านภูมิลำเนาคืออยู่อุบลค่ะครับ

ได้ค่ะเบาอีสานได้ เต็มที่เลยก็เบาอีสานนี่ อ่าอ่า เออ
ก็คือมาอยู่นี่ก็มาอยู่กับพี่สาวค่ะ พี่สาวแต่งงานแล้ว อ่า

ใช่ค่ะและทีนี้คือถ้าสมมติว่าเรามีงานในกรุงเทพเราก็จะมาอยู่ที่นี่

แต่ถ้า ส่วน มากเราจะ มาที่อุบล อะไรนะคะ นี่ รถตู้ของ ใครนี่นี่รถส่วนตัวครับ รถตู้

รถส่วนตัวเลยค่ะ ของกิ๊กเอง รถคันนี้หนูซื้อเอง ใช่ค่ะ เป็นความภาคภูของ อ๋อจริงเหรอ อ๋อ

ชิ้นแรกเลย ที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ใช่ค่ะ แปดตัวเบลเลอร์ top line diamond ข้างหน้า เออ
ก็คือเวลาเราเราเดินทางเนาะมันจะสะดวกถ้าเรามีโลโก้อะไรเงี้ยมันจะสะดวก กว่ากัน เยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นแหมปกติแล้วเราว่า

ชมได้ไหมอะ ได้ค่ะก็บ้านพี่สาวก็เหมือนบ้านหนูนี่แหละ ไอ้ยางั้นพาไปดูหน่อย

จริงเหรอ ใช่หนูนอนดิ้นมากนะนอนกับหนูไม่ได้
ใช่หนูต้องนอนโซฟา น่าสงสาร เรา

บ้านที่เรามาหาคุณกิ๊กก็คือ บ้านพี่สาวนั่นเอง
และถ้าเกิดหากมีงานคอนเสิร์ตในกรุงเทพ
คุณกิ๊กเขาก็จะมาพักอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละครับ
และที่สำคัญอีกสักครู่
เราจะได้เข้าไปดูถึงห้องนอนน้องกิ๊กกันแล้วล่ะครับ
ตื่นเต้นจริงๆ